ก็ไม่ตุก

ข้าวอบธัญพืชและไก่ตา ซี พี Balance
กลับเข้าสู่ช่วงเมาส์ชัวร์นะฮะ

เป็นหมอดูก็ไม่ได้แบบตรงตัวขนาดนั้น
เป็นนักแสดงก็ยังแสดงอยู่บ้างนะนะฮะ
เป็นพิธีกรก็รับบางงานถ้าเกิดค่าตัวแพงนะฮะ เดี๋ยวก่อน
สรุปถ้าเชิญเข้ามาเราไม่ต้องทำมาหากินแล้ว

พบกับหมอดูทะลวงเลข
สุดหล่อแห่งประเทศไทย

วยฝรั่งเขาชอบประกาศลากยาวๆ

สวัสดีคร บ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ น สวัสั ดีครับ
แมนตกลงพี่ต้องเรียกว่าหมอแมนหรือว่าแมน
เรียกแมนการินหรือแมนแมจิเชียนปกติดีกว่าครับ เออ

เชิญคุณแมนมาแน่นอนต้องเกี่ยวกับตัวเลข
ครับ ที่จะทำให้เฮงในปีหน้า
คือคนเราเนี่ยมันจะมีหลายอาชีพใช่ไหมฮะแมนครับผม
ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมตัวถูกป่ะ

สมมุติว่าพ่อค้าควรจะเน้นไปทางเลขอะไรนะ

แล้ว เลขเนี่ย มันไป สัมพันธ์กับปีไหมเช่นปีหน้าสองห้าห้าเก้าคน วงการบันเทิงเอออ่าครับ
ถ้าเกิดเรามองกันให้ลึกๆเลยเนี่ยนะครับ
ครับ นั่นก็หมายถึงว่าเราอาจต้องลองหาตัวเลขที่ไปรองรับกับอืม

ก็มีความสัมพันธ์กับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือสิ่งที่คิดมาใหม่ๆนะครับ

มันมีความสุข มันเป็นเลขความสุข
ใช่ ก็จะมีความสุขด้วยรวมไปถึงเลขห้าเองเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนแบบหยุดความคิด
บางทีแบบเราคิดฟุ้งเกินไปมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เรามีสติ
หรือทำให้เป็นตัวเลขของการเก็บตังค์ได้ด้วย นะครับ
ช่วงหลังๆมาเนี่ยคนเข้ามาหาผมเยอะถามเรื่องเงินเก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับ
องค์ประกอบเลขห้าเนี่ยมันสามารถช่วยในเรื่องของการเก็บตังค์ได้ดี
คือช่วยให้มีสติอย่างนี้ พี่ตุ๊กก็มีสติได้อีกแค่ปีเดียวแล้วนะใช่ครับ
เพราะว่าปีปีนี้ก็ห้าสิบเก้าแล้ว
ฉันน่ะมีสติตลอด ฉันไม่น่ามี เลขห้าฉันเดินอะไรเห็นของแพงๆแบรนด์เนม อ่า

ไม่ซื้อแต่โทรกลับไปสั่ง

สำหรับทุกคนครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปีหน้าเองเนี่ยมันก็จะมีธุรกิจนะครับฮะ
บางธุรกิจที่กำลังเติบโตหรือได้รับความนิยม
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขศูนย์ถึงเก้าเนี่ยเป็นเลขที่มีความสามารถที่แตกต่างกัน
หรือ สามารถหยิบมาใช้งานได้ ถ้าเกิดเรามีความจำเป็นและต้องการตรงนั้น อืม
ยกตัวอย่างเช่นเลขหนึ่งเนี่ยสำหรับปีหน้าเองเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทน
นะครับก็สามารถหยิบมาใช้ได้ใครทำเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับ
หรือต้องการความเป็นผู้นำหรือ ให้ธุรกิจเรา เติบโต หยิบมาใช้ หมายความว่า
ใช้ในแง่ไหนอะ เป็นการ เปลี่ยน เลขของ อะไร ของโทรอ่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขนะครับ

โทรศัพท์ก็ได้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นการเอาตัวเลขนี้เข้ามาอยู่ใกล้ๆตัวเรา รอบตัวเรา

อย่างเช่นเนี่ยครับเสื้อก็จะมีตัวเลขเป็นองค์ประ

นี่เลขที่บ้าน พี่เลยไปอยู่บ้าน พี่มะ อ่า จริงเหรอไป

จริงก็เธอก็ไปบ้านฉันเธอไม่เห็นแล้วเก้าแปด บ้านฉัน เอ อ
แต่ว่าก็ไม่ต้องถึงขั้นชวนไปอยู่ที่บ้านอะไรนี่ เหงาเหงา

ก็คือหาเป็นตัวเลข ที่อยู่รอบๆตัว หรือ บางครั้งอาจจะเป็นการตั้งนะครับ อ่า อ่า

ใช่ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการหาตัวเลขให้อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ
ผมจะ based on ในเรื่องเกี่ยวกับความต้องการณตรงนั้นของเขา

ด่วนก็ดีค่ะเดี๋ยวมันจะ เชื้อไปกว่านี้ อ่า
ไม่คือที่ต้องด่วนเพราะว่าน่าจะอยู่อีกไม่นาน

พี่ตุ๊กเองต้องหาองค์ประกอบเลขหกเข้ามาช่วย

เลขหกจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของความรักด้วยนะ ครับอืม
นอกจากความรักแล้วเนี่ยการเงินนะครับ
ความสุขโดยรวมรวมไปถึงเกี่ยวกับพวกศิลปะ
ความสุนทรีต่างๆ ที่ทำงานในวงการบันเทิง

ต่อไปปุ๊บความรักต้องการเร่งด่วน

ด่วนมากไหมก็เป็น หกสามหก หรือ หกสามแปด ก็ได้
เกี่ยวกับงานบ้างเอาให้ งานราบรื่น อ่า
ครับงานเนี่ยคือต้องการเน้นงานประเภทไหนด้านไหน

การบันเทิงใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อหกสี่หนึ่งนะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องของ
เงินไหลมาเทมางาน เข้ามาเยอะมีหกอีก แล้วนะมีหก
ใช่ครับหกก็จะเป็นเกี่ยวกับวงการบันเทิงครับ

การค้า เนี่ยอย่างเงี้ยเปิดร้านทำยังไง ครับ
เลขหกสี่ห้าเนี่ยขายเกี่ยวกับเรื่องของกิน นะครับครับ
เสื้อผ้านะครับหรือแม้แต่พวกครีมอะไรต่างๆพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ปรึกษาแมนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมสมมติว่าสมมุติก่อนนะครับผม
ใส่หกสี่ห้าไปด้านหลังชื่อร้านได้ไหม
ก็ แล้วมันต้องเรียงหก สี่ ห้าเหรอ ถ้าสี่ ห้า หกเป็นเรียงเนี่ยได้ หลายต่อ เลยนะเออนั่นน่ะสิ เออได้ไหม
โอ๊ยพาเข้าการพนันตลอด
สมมุติว่าถ้าเกิดมันเป็น หก สี่ ห้า เนี่ยการร้อยเรียงตรงนี้เนี่ย
ก็จะสามารถขับเคลื่อนพลังงานด้านบวกได้มากกว่า การใช้ สี่ ห้า หก ครับอืม
งั้นเอางี้ให้เห็นภาพ สำหรับคุณผู้ชมหน่อย มี ร้านอยู่ จะเอาหกสี่ห้าไปใส่ตรงไหนดีในร้านเรา ครับ ได้ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของเบอร์ call center ที่ร้านก็ได้นะครับ
เบอร์ติดต่อ ต่างๆครับหรือแม้แต่การที่ทำให้ร้านเนี้ยมีโทนสีที่เป็นเลขหกสี่ห้าก็ได้ครับ อืม ฮะ
มันเป็น ยังไงอะโทนสีหก สี่ห้า ใช่ครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับการที่เราเห็นสีด้วยตาเราเนี่ย โทน อะไร
มันเปรียบเสมือนการที่เราได้แบบ เอ่อ สามารถบอกในเรื่องของธรรมชาติตัวเลขได้เหมือนกัน นะครับ
สเปกตรัมของแสงมีค่าความถี่

คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยสามารถที่จะถอดออกมาเป็นตัวเลขได้ทั้งหมด
อย่างเนี้ยครับโซฟาอย่างเงี้ยครับก็จะมีตัวเลข

น้ำตาลก็จะเป็นสีแบบโทนออกเลขสองกับเลขห้าครับ

อันเนี้ยจะเป็นโทนเลข

อ๋ออย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถหยิบองค์ประกอบพวกนี้มาได้
งั้นหกสี่ห้าก็ ทา ร้านให้เป็นสีเขียว ก็ เป็นโทน
ออกโทนเขียวฟ้าแล้วก็ออกโทนแบบว่ามีสีส้มแซมๆเบาๆ
เออน่ารักก็ทำพิซซ่าเป็นสีฟ้ากับสีเขียว

อะงั้น รบกวนแมนลองระบุอย่างที่เราบอกไปตอนต้นรายการนะครับ

ลองระบุเป็นอาชีพเป็นกว้างๆแล้วกัน
เช่นวงการบันเทิงควรจะมีเลขอะไรเข้าไปเกื้อหนุน
ร้านค้าควรจะมีเลขอะไรเป็นเกื้อหนุน

งั้นผมไล่ให้ฟังตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเลยแล้วกัน
เลขหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับคนที่ต้องการให้ตัวเองเนี่ยมีความเอ่อเป็นผู้นำมีชื่อเสียงต่าง
รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทำโรงงานไฟฟ้าวิทยุนะครับ
หรือแบบเป็นดีเจเปิดเพลงอะไรเงี้ยครับ

เลขสองเราสังเกตการเขียนของเลขสองดู
จะคล้ายกับหงกำลังว่ายน้ำอยู่ นะครับ อ่าใช่
เลขสองเนี่ย จะมีความสัมพันธ์นะครับกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงาม อืม
หรือการเป็นพิธีกรพิธีกรต้องใช้เสน่ห์
อย่างนี้ครับก็ต้องใช้เลขสองเข้ามาช่วยได้ได้เหมือนกันครับ

ใช่ครับผมแล้วก็ในในปีหน้าเองเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของงานบริการ
ก็เป็นธุรกิจที่เติบโตเหมือนกันเราสามารถหยิบมาใช้ได้ครับ
ผมจะบอกถึงความเป็นผู้ชายความเป็นแมน
เพราะฉะนั้นธุรกิจหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการบุกการลุยการสู้งาน

ลูกขี้เกียจเรียนหนังสือหยิบเลขสามมาใช้เป็นองค์ประกอบ
และอย่างหนึ่งธุรกิจปีหน้าเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ก็มาแรงเหมือนกัน ละอ๋

คนที่จะทำธุรกิจพวกนี้เนี่ยในปีหน้านะครั
ต่อไป เลขสี่ เลขสี่เราสังเกตการเขียนดู สี่ สี่

สมัยก่อนเดินทางทำการค้าเนี่ยเราใช้เรือในการเดินทางนะ
ไปติดต่อธุรกิจการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขสี่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางได้ด้วย
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยกัน

สามารถใช้ได้เหมือนกัน อ่าได้หมดครับ ยิ่ง ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมาแรงมากในปีหน้า ไกด์ได้หมด เออ
หยิบเลข สี่มาใช้เป็นองค์ประกอบได้หมดเลย นะครับหรือใครที่ทำงานอยู่ในเกี่ยวกับสถาบันการเงิน ใช่ เออ เออครับ
ชอบเทรดหุ้นเงี้ยใช้เลขสี่เป็นองค์ประกอบได้ทั้งหมด อ่า
ตัวต่อไปเลขห้านะครับ เลขห้าเนี่ยจะมีความสัมพันธ์นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บตังค์ ห้า
ความคิดความสุขุมความรอบคอบรู้สึกว่าไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยมีสมาธิ
ไม่ค่อยมีแบบความคิดที่มันบรรเจิดสร้างสรรค์เลยนะครับหยิบองค์ประกอบเลขห้ามา
หรือเลขห้าเนี่ยสามารถเอามาเพิ่มช่วยเรื่องเกี่ยวกับให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเอ็นดูเราก็ได้เหมือนกัน
มีเมตตาให้มี เมตตาอ่า ห้า อ่า ห้าดีใช่ครับ ประมาณ นั้นส่วน เลข หกเองนะ ครับ
เลขหกเองเนี่ยนะครับ เลขหกจะมีความสัมพันธ์อยู่สี่ด้านเหมือนที่บอกไป
ในเรื่องของความรักการเงิน ความสุนทรีในชีวิตรวมถึงความอาร์ตต่างๆ
เพราะเนี่ยคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อวงการบันเทิงทั้งหลาย
ศิลปะ ว่างี้ล่ะ สิ่งสวยสิ่ง งาม อ่า ศิลปะ ใช่ครับก็สามารถ หยิบ สามารถหยิบเลขหกมาใช้ได้ครับ อ่านัก ร้องนักดนตรี
แล้วก็เลขหกเองเนี่ยมีความสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์สุนทรี
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเสน่ห์เลย สามารถหยิบองค์ประกอบเลขหกมาช่วยได้เหมือนกัน
เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดก็มีความสัมพันธ์กับธุรกิจอยู่ หลายด้านเหมือนกัน
หลายคนในประเทศไทยเนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบ เจ็ด
เพราะบอกว่ามันเหมือนเป็นเลขดาวเสาร์ทุกข์ ทรมานรอคอยทำให้ชีวิตเหมือนกับรออะไรนานๆอะไรเงี้ยครับอืม
ต้องรอหวังผลในการเก็บเกี่ยว
ธุรกิจสวนสวนยางสวนน้ำมันปาล์มหรือธุรกิจแบบทำสวนผลไม้ต่าง

เลขแปดทีนี้ ล่ะ เลข แปดเนี่ยคนชอบกันเยอะมากโดยเฉพาะคนในแถบเอเชีย
คนจีน ไต้หวัน ฮ่องกง เกาหลี ใช่ครับผมเลขแปดเนี่ยเวลาตะแคงข้างปั๊บ ครับ โอ้โหเลขนะ เขาถือเลขมงคลนะ
ก็จะเป็น infinity นะครับ ใช่ไม่มี ที่สิ้นสุด
ใช่ครับ นั่น หมายถึงว่าคนที่ใช้องค์ประกอบเลขแปดหรือชอบเลขแปดอ่า ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นมุมความคิดต่างๆ หรือแม้แต่ความ active ความขยันตัวเองเนี่ย

เพราะเนี่ยตัวเลขแปดเนี่ยจะเป็นตัวเอามาสร้างเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ได้เหมือนกัน อื
และธุรกิจต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสร้างความต่าง
หรือความคิดที่แบบแปลกแหวกแนว ถึงจะสามารถอยู่ในตลาดได้ถูกไหมครับ
ไม่ จบไม่สิ้นล่ะความ คิด ที่ไป แบบถูกต้อง เพราะเลข แปดนะเอามาช่วยกับธุรกิจที่จะใช้ในอนาคตอ่าครับ เลขเก้า เหมือนเลขเก้าคนไทยชอบ อาทีนี้สุดท้ายละ เก้า เก้า ในโหคนไทยชอบมาก มงคล
ล้ายกันตรงที่ว่าแค่เลขเก้าเนี่ยมีการเปิดด้านล่างเลขแปดมัน

แต่เลขเก้ามันเปิดข้างล่างออกมานิดนึง
นั่นหมายความว่าเขายอมรับสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่กำลังจะมาถึง
เพราะฉะนั้นเลขเก้าจะมีความสัมพันธ์กับความเป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี
หรือสิ่งที่มันอยู่ล้ำยุคนิดหนึ่ง

เลขศูนย์ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเลขศูนย์เนี่ยเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์มีความสัมพันธ์กับต่างประเทศทั้งหมด
แต่เลขศูนย์มักจะเป็นมุมต่างประเทศที่แบบค่อนข้างจะเป็นประเทศไกลๆนิดนึงนะครับ
หรือเป็นประเทศที่อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนักนะครับ
หรือลึกลับนิดๆนักสืบอย่างเงี้ยครับใช้เลขศูนย์ดีนะครับ อ่า
ไม่ได้ออกไปเจอผู้คนอย่างเงี้ยสามารถใช้องค์ประกอบเลขสูตรได้
หรือบางทีบางคนเนี่ยเขามีความ active มากเกินไป หรือเจอสังคมรู้สึกเบื่อละ
สามารถหยิบเลขศูนย์มาสร้างความเป็นส่วนตัวได้เหมือนกัน
เอางั้นงั้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็ สองพันสิบหก เนี่ยนะฮะตัวเลขเหล่านี้มีผลอะไรกับชีวิตของเราบ้างฮะ ครับ
มีใครเคยมาขอเลขแปลกๆไหมเช่นขอขอเน้นด้านนี้
อย่างเงี้ยสมมติกามตายด้านแล้ว
มีครับเขาเรียกว่าเลขช้างกระทืบโรงครับ